ส่วนเหตุการณ์นี้ที่พัทธลุงค่ะเป็นเรื่องของการทะเลาะวิวาส

ประเด็นมันเริ่มจากเงินเงินเจ็ดร้อยห้าสิบบาท

คืนไปแล้วห้าร้อยเหลืออีกสองร้อยห้าสิบ
แล้วทำร้ายถึงขั้นที่คนเจ็บนี่คือหูขาดใบหูขาดไปข้างหนึ่ง
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสองคืนที่ผ่านมานะคะตำรวจสพเมืองพัทธลุงไปตรวจสอบค่ะ
คนที่ถูกทำร้ายเป็นผู้หญิงถูกของมีคมทำร้าย
ที่ร้านขายน้ำกระท่อมริมถนนนะคะที่อำเภอเมืองจังหวัดพัทธลุง
รถจักรยานยนต์ค่ะเต็มไปด้วยเลือด
คนเจ็บชื่อว่านางสาวธัญลักษณ์อายุยี่สิบสองหรือชื่อเล่นชื่อพลอยนะคะ
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปเรียบร้อยแล้วพลเมืองดีเป็นผู้ให้ข้อมูลค่ะ
บอกว่ากลุ่มคนเจ็บเป็นผู้หญิงสามคนขี่รถจักรยานยนต์มาขอความช่วยเหลือ
คนนั่งกลางบาดเจ็บก็เลยช่วยนำส่งโรงพยาบาล นี่คือคนเจ็บค่ะ คุณพลอยอายุยี่สิบ ครับ
มีบาดแผลถูกของมีคมฟันและกรีดเข้าที่คอด้านขวา
ฉีกขาดยาวสิบห้าเซนติเมตรแล้วก็มีแผลที่ศีรษะนะคะ
ที่ศีรษะเนี่ยเป็นแผลฉีกขาดเป็นทางยาวเหมือนกันสามแผล
และที่หูค่ะหูด้านขวาถูกของมีคมฟัน หูขาด
นิ้วมือข้างซ้ายก็มีบาดแผลฉีกขาด คุณครีมเพื่อนที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าให้ฟังเพิ่มเติม
บอกว่าก่อนเกิดเหตุเธอกับพลอยเนี่ยไปเที่ยวผับกันมาแล้วก็มีเรื่องกับคู่อริชื่อไหม
ตบตีกันหลังร้านเพราะมีปัญหาเรื่องเงินเจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับ
เธอบอกว่าก่อนเกิดเหตุพลอยบอกให้เธอโอนเงินให้ไหมไปก่อนห้าร้อย
แต่ยังขอติดอยู่สองร้อยห้าสิบนะหลังร้านเลิกเธอกับเพื่อนเพื่อน
ก็ขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านกันสามคันแปดคนทีมของไหมตามมาค่ะ
มีรถเก๋งสองคันทีมของไหมเนี่ยมากันเป็นสิบเลยมีผู้ชายด้วย
มาดักหน้าแล้วก็ทำร้ายพลอยเอามีดคัตเตอร์กร่อนผม เอามีดกรีด
เอากุญแจรถแทงที่ชายโครงซ้ายแล้วก็หนีไป
ครีมก็เลยพาพลอยซ้อนสามมาขอความช่วยเหลือกับพลเมืองดี
ที่อยู่ตรงร้านขายกระท่อมอะค่ะโอ้โหเงินเจ็ดร้อยห้าสิบ ครับ
คืนแล้วห้าร้อยค้างอยู่สองร้อยห้าสิบถึงขั้นต้องตามมาทำร้ายกันแบบนี้เลยหรือ
หรือมันมีอะไรมากกว่านั้นเองหรือเปล่า ทีมข่าวของเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมานะคะ
ช่วงที่กลุ่มคนเจ็บซ้อนสามมาขอความช่วยเหลือที่ร้านขายกระท่อมค่ะ
แล้วก็มีรถจักรยานยนต์ของเพื่อนคนเจ็บอีกคันขี่ตามมาติดติดภาพนี้นะคะ
แล้วก็จะเป็นวงจรปิดมุมที่รถของคนเจ็บขี่มาขอความช่วยเหลือกับกลุ่มกู้ภัยที่นั่งเล่นอยู่แถวจุดที่เกิดเหตุ
คนเจ็บก็ถูกพยุงลงมาจากรถจักรยานยนต์มีเพื่อนผู้หญิงตามลงมาด้วยนะคะแล้วก็ขึ้นรถพลเมืองดีไปด้วยกัน
ภาพมุมนี้ค่ะ คนเจ็บก็ถูกนำขึ้นรถกระบะกู้ภัยส่งโรงพยาบาลทันที
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพิ่มเติม
บริเวณสามแยกแพรกหาตรงกันข้ามกับป้อมตำรวจทางหลวง
มีกล้องของตำรวจจับภาพเอาไว้ช่วงที่มีรถจักรยานยนต์คันหนึ่งจอดอยู่ที่บริเวณสามแยกนะคะ
รถจักรยานยนต์คันนี้จอดอยู่แป๊บหนึ่งคาดว่าเป็นรถของกลุ่มคนเจ็บ
มุ่งหน้าไปแยกควนขนุนแล้วไปกลับรถเพื่อขอความช่วยเหลือค่ะ ทีมข่าวของเราได้ภาพมาเพิ่ม
ใช้คำว่าเป็นรถต้องสงสัยก่อนแล้วกันนะคะไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า
ไล่หลังไป ตามไล่หลังไปก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะเป็นกลุ่มของผู้ก่อเหตุหรือเปล่าที่ทางเพื่อนคนเจ็บบอกว่ามีรถเก๋งมาด้วยใช่ไหมคะ ครับ
ก็เลยไม่แน่ใจใช้คำว่าเป็นรถต้องสงสัยก่อนก็แล้วกัน
เราส่งคุณระวีการนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปเพิ่มเติมค่ะไปที่ผับต้นเรื่องที่บอกว่าทะเลาะกันก่อนหน้านี้
ห่างจากร้านกระท่อมที่คนเจ็บไปขอความช่วยเหลือสักกิโลหนึ่งนะคะ
คนในร้านบอกว่าวันเกิดเหตุกลุ่มคนเจ็บกับกลุ่มที่ก่อเหตุเนี่ยเขามีเรื่องกันที่หน้าร้าน
ตอนแรกเหมือนกับตบกันหนึ่งต่อหนึ่งตัวต่อตัวก่อน
สักพักก็หายไปกลับมาคุยกันคุยกันเรื่องเงินแล้วก็กลายเป็นว่ามีเหตุทำร้ายร่างกายกันอีกรอบหนึ่งค่ะ
คนที่ถูกกระชากผมมาสู้กับ คือไม่ไม่ได้สู้กับ
แต่มีพูดกันเรื่องเงินด้วยไหม เออประมาณเท่าที่พี่ฟังประมาณประมาณ ใช่ ไอ้โอนเงิน
อะไรอย่างนั้นเลยครับ อ๋อเขาก็เลยไล่ให้ออกมาข้างนอก แล้วหลังจากนั้นพออยู่ตรงเนี้ยประมาณสักนานไหม ใช่ครับ
ก็สิบห้านาทีได้สิบห้ายี่สิบนาทีได้
คุยกันอยู่ เสร็จแล้วสักพัก พวกนี้
ทำร้ายออกไปก่อนตอนนั้น ใช่ เราได้คุยกับครีมค่ะเป็น
เพื่อนของคนเจ็บนะคะเป็นคนที่ขี่รถจักรยานยนต์ไปขอความช่วยเหลือค่ะ
ก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังเพิ่มเติม
บอกว่าใหม่เนี่ยเป็นคนที่มีปัญหากับเมย์

แล้วก็กระชากพากันออกไปทะเลาะหน้าผับ

เงินก็โอนให้ละ ทั้งห้าร้อยบาทเมื่อวันที่
สิบเก้า สองร้อยห้าสิบบาทไม่ได้ค้างนะ
ที่เราเล่าไปตอนแรกว่าค้างอยู่สองร้อยห้าสิบใช่ไหม
ครีมบอกเปล่าเลยโอนให้เพิ่มอีกให้มันจบ
แต่โอนไปให้แล้วห้าร้อยโอนไปให้น้องกล้องไหมที่เจอเม เจอเมด้วยถึงไอเดงกา เมนั้นนั้นไม่บอกว่าโอนไปให้โอนปล่อยเนียนโอนไปให้แล้ว ไม่บอกถึงไงเหลืออีกสองร้อยห้าสิบพอหลังจาก
วันนั้นละโอนวันที่ยี่สิบเก้า เวลาตีเจ็ดอกนาที วันที่ยี่สิบเก้าเมษาเป็นคนโอนเองค่ะ ยี่สิบเก้า อ้าวโอนเงินคืนให้หมดแล้วด้วย

คือพอพลอยอะค่ะเขาบอกว่าแยกย้าย
กลายเป็นว่ากลุ่มของใหม่กับเมย์ตามไปดักรอ
ก็ดักรอห่างกันสักกิโลหนึ่ง
มีรถเก่งด้วยตามไปสองคัน
แล้วเหมือนเรียกขึ้นอีขึ้นอะไรกัน
แล้วก็มีเหตุทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้น

เราได้ข้อมูลมาเพิ่มว่าเอ๊ะจริงแล้วมันไม่ใช่มีดโกนนะคะ
มันเหมือนเป็นมีดที่ใช้กันคิ้วอะพี่อุ๋ย
เอามากล้อนผมมากรีดหัวกรีดคอกรีดมือโอ้โห
คือตัวคนเจ็บบอกว่าจะต้องเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะคะ
แล้วตอนนี้น้องพลอยยืนยันว่าจะเอาเรื่องดำเนินคดีไหม
ค่ะพลอยพลอยพลอย พลอยยืนยัน
ตอนนี้เราได้รับบาดเจ็บตรงไหนบ้างครับ
ก็ที่ที่ที่โคค่ะพี่ที่โคเย็บเย็บ
แล้วก็ทีนี้ที่มือข้างซ้ายที่หน้าหน้าบวมหมด
แล้วก็คือเจ็บเจ็บเยอะอะพี่

แต่ว่าหมอเย็บให้แล้ว โอ้พอ
ถามถึงใบหูเธออึ้งไปเลยนะคะ

ตอนนี้ก็ต้องอยู่ในการดูแลของคุณหมออย่างใกล้ชิด

เพื่อนำตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีค่ะ